เรามีเรื่องราวของคนที่เขาถูกรางวัลลอตเตอรี่

เป็นเรื่องดีที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้

ดิฉันลุ้นว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่จะถูกไหม
เพราะเมื่อวานนี้เรามีตัวเลขเยอะมาก
ค่ะแต่ที่แน่ดิฉันคิดว่า
โอ้โหเพราะว่าเมื่อวานนี้น้องใบตองกวาดหมดแผง

คือเดินเกี่ยวอะล้มระเนละนาดหมดเลยที่ตลาด

ซื้อซื้อ เอาเอาล่ะนอกจากน้องใบตองแล้ว
โอ้โหก็ยังมีอีกหลายคนเลยเมื่อวานนี้
เขาบอกว่ายิ้มหน้าบานเป็นกระด้งบางคนหน้าบานกว่าผมอีก
ไปดูกันหน่อยว่าความสุขของพวกเขามีใครกันบ้างนะครับ
หลายจังหวัดเลยที่ถูกรางวัลเมื่อวานนี้นะครับ
ไปดูโฉมหน้าของคนดวงเฮงคนนี้นายสุรศักดิ์วรสวัสดิ์อายุห้าสิบสามปีครับ
ไปเจอกับตำรวจแต่ว่าไม่ได้ทำความผิดใดนะครับ
เป็นนุ่มดวงเฮงถูกรางวัลที่หนึ่งครับ
รีบไปเจอตำรวจเลยตำรวจภูทรบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เพื่อที่จะลงบันทึกประจำวันครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขที่เก้า
งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมก็คือเมื่อวานนี้แหละ
มูลค่าหกล้านบาทครับ

นายสุรศักดิ์ก็บอกว่าเป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
มีหน้าที่ขับรถส่งวัสดุก่อสร้าง
โดยปกติแล้วจะซื้อสลากทุกงวดนะครับ

โดยที่ผ่านมาเคยถูกรางวัลที่ห้ามาแล้วหนึ่งครั้งนะ
ส่วนครั้งนี้เห็งกว่าเก่าถูกรางวัลที่หนึ่งมันซะเลยครับ

แล้วก็ตั้งใจจะแบ่งเงินรางวัลให้กับภรรยา

ใช่ดูไว้เป็นตัวอย่างได้นะคะสำหรับคุณผู้ชาย
ครับ แบ่งให้ภรรยาสองล้านบาทไม่มีมุบมิบไม่มีเม้มเลยนะครับ

ล้าน สองล้าน แบ่งเท่าไหร่ มันใช่ไหม
เดี๋ยวทำไมคุณต้องขึ้นด้วยล่ะคุณเป็นภรรยาเขาเหรอ

ก็นี่ไงก็แบ่งไปสองล้านตัวเขาก็เก็บไว้สองล้าน

ตกใจทำไมมันถึงต้องแบ่งเป็นสามส่วนทำไม

มีคุณผู้ชมส่งมา ยี่สิบ ใบกินเรียบ

คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับพาไปที่จังหวัดขอนแก่น
มีคนดวงเห็งถูกรางวัลที่หนึ่งเช่นกันคือนางทองสุกช่างจักรอายุ หกสิบเก้า ปี
ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลม่วงหวานอำเภอน้ำพองนะครับ
ซึ่งเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานที่บ้านพักของนางทองสุก
โอ้โหญาติเยอะจริงเพียบเลยครับ
มาแสดงความยินดีร่วมฉลองกันอย่างคลึกคลื้นนะครับ
นอกจากญาติญาติแล้วเพื่อนบ้านก็มาร่วมแสดงความยินดี

นางทองสุกบอกว่าเงินรางวัลที่ได้นะครับ
จะนำไปใช้หนี้ธนาคารอันนี้ดีมาก
เป็นธนาคารเพื่อการเกษตรและสากร

ส่วนเงินที่เหลือก็จะแบ่งไปทำบุญสร้างโบสถ์และฝากธนาคารเก็บไว้

ส่วนเรื่องราวที่มาของตัวเลขนี่ว่าทำไมถึงดวงดี
เขาบอกแบบนี้ว่าเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
ลูกสะพ้ายก็ชวนไปทำบุญที่วัดป่าคำชโนธจังหวัดอุดรธานี
โอ้โหวัดนี้ดัง ไปคำชโนธมา
คนเข้าไปกันเยอะแล้วก็คนที่ถูกหวยคนนี้นะครับ
ไปที่นี่มาแล้วก็ทำบุญเสร็จก็เห็นชาวบ้านพากันโรยแป้ง
บริเวณต้นมะเดือภายในวัดก็เข้าไปดูไง
ไปดูเอ๊ะเขาทำอะไรกันพอมองเข้าไปแล้วนั่นแหละ
เห็นตัวเลขตัวเลข๕
อ๋อเป๊ะเลย ห้าสามซื้อเลย
แล้วก็ได้โชคได้ลาบอย่างที่เห็น
โอ้โหได้ยินข่าวแบบนี้แล้วเชื่อว่าที่คำชโนธ
คนเยอะกว่าเดิมอีกแน่ ใช่แต่ยินดีด้วยนะคะ
เอาล่ะไปอีกที่หนึ่งครับที่จังหวัดเลย

มีผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองราย
ได้แก่นายกล้าพิลากุลอายุ สี่สิบหก ปี
ชาวอำเภอเชียงคานและนายอินครองโสภารักษ์
อายุสี่สิบเจ็ดปีชาวอำเภอปากชมนะครับ
ทั้งคู่เนี่ยได้รับเงินรางวัลคนละหกล้านบาท

อ่านข่าวคนถูกรางวัลนี่ก็อิจฉาเขา
อิจฉาเขาทำไมล่ะเขาโชคดีก็มีบุญ

แม่คุณนิวนาวเงินตั้งหกล้านทำไมจะไม่อิจฉา
ก็เป็นเรื่องของโชคชะตาเป็นดวงของเขาก็ยินดีกับ
ทำบุญเยอะนะคะทำบุญทำกุ
วันนี้ผมก็ทำปล่อยนกปล่อยปลา
ปล่อยโคอะคุณปล่อยโคตลอด
ลองเปลี่ยนเป็นเลิกปล่อยไหม

เลี้ยงดูเขา เลี้ยงดูอย่างดีอะลองดู

เอาล่ะนี่คือ ชมหน้าของผู้โชคดีที่จังหวัดเลยนะครับ

อะยังมีอีก เช่นเดียวครับที่จังหวัดมหาสารคาม อืม
นายธนกรศรีดาผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบ้านตูมหวาน
บอกว่ามีชาวบ้านได้รับโชคลาภกันอย่างถ้วนหน้าเลย
จากเลขเด็ดต้นตะเคียนทองยักษ์อายุสามร้อยปีครับ
ชาวบ้านบางรายได้เงินรางวัลมากถึงหกหมื่นบาท
นี่แหละที่เขารูปถูกันอยู่ต้นตะเคียนทองนี่แหละครับ
นอกจากนี้ยังมีประชาชนนะครับจำนวนมาก
พากันไปกราบไหว้ต้นตะเคียนทองอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันเลยนะ
เพื่อขอเลขเด็ดสำหรับงวดต่อไป

เมื่อวานนี้พลาดไปขอใหม่เลยขอเผื่อไป
อีกสิบกว่าวันเอง นอกจากที่อ่านไปนะครับ
คุณผู้ชมยังมีอีก ค่ะใครคะ
ผมขอนำเสนออีกหนึ่งคนไหนไหน
โอ้โหเป็นผู้โชคดีที่มันน่าอิจฉา
นี่ไงคนคนนี้

แต่ว่าถูกอะไรนะเลขท้ายสองตัวถูกไหม นี่ ใช่ค่ะ

เมื่อวานดิฉันบอกว่าอะไร
คุณใบตองเมื่อวานบอกว่าถูกแน่

โดนเต็มเลยค่ะโดนขโมย
นี่แหละค่ะชี้เจ็ดแปดโอ้โห

บอกเลยว่าซื้อมาทั้งชีวิตถูกครั้งแรก
คิดไปคิดมายังไม่ค่อยคุ้มเลยกับเงินที่เสียไปทั้งหมด
กว่าปีเพราะฉะนั้นเป็นความภาคภูมิใจ

ก็จะเก็บเอาไว้เป็นที่ละลึกไง ไม่เคยบอก
ไม่เคยไม่ต้องการที่ระลึกต้องการเงิน